กรณีการเสียชีวิตของคุณหมอกระต่าย
ขณะที่ข้ามถนนตรงทางม้าลาย
แล้วถูกตำรวจขี่บิ๊กไบท์พุ่งชนเนี่ยค่ะ
เป็นเรื่องที่สะเทือนใจคนในสังคมที่ตามข่าว

วันนี้ประเด็นที่อยากจะพูดถึงกันก็คือ
ประเด็นเรื่องของคนที่ก่อเหตุที่เป็นตำรวจ
เมื่อวานเนี้ยที่นำเสนอข่าวไปก็คือเขา
นะคะบวชพร้อมกับคุณพ่อ บวชเสร็จก็ไปร่วมการสวดพระอภิธรรมศพให้กับผู้เสียชีวิตประเด็นเรื่องของการบวชคุณผู้ชมส่งข้อความมาถามกันเยอะมากว่าอยู่ระหว่างการดำเนินคดีซึ่งก็เป็นลักษณะของการตกเป็นผู้ต้องหาแล้วครับ

เมื่อวานนี้ตำรวจที่เป็นผู้บังคับบัญชา
ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าบวชได้บวชสั้น

เราก็เลยตามเรื่องนี้ให้เพราะว่าวันนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เดินทางไปพบท่านเจ้าอาวาสวัดด่านและเจ้าคณะเขตยานนาวา
พระครูสถิตบุญยวัฒน์ซึ่งเป็นพระอุปัชชา
ให้กับพระนรวิทย์และพระนิคมก็คือพระพ่อนะคะ

ถึงกรณีการบวชให้กับสิบตำรวจรีนรวิทย์บัวดก
ผู้ต้องหาขี่บิ๊กไบท์พุ่งชนคุณหมอกระต่าย
พระอุปัชชาท่านบอกแบบนี้นะคะ
คือเมื่อวานนี้เจ้าอาวาสวัดปริวาสราชสงคราม

ว่าขอให้ช่วยบวชให้กับตำรวจสองนายหน่อย

ตอนบ่ายสาม โดยใช้คำว่าขอให้ช่วยส่งเคราะห์
ซึ่งพระท่านเองกับท่านเจ้าอาวาสวัดปริวาสเนี่ย

ก็เลยบวชให้โดยไม่ได้ถามเหตุผล

เพราะปกติการรับบวชขึ้นอยู่กับ
การพิจารณาของท่านเจ้าอาวาสมาแล้วในลำดับหนึ่ง
ซึ่งตำรวจทั้งสองนายก็บอกว่าจะบวชสามวัน

ตามที่กฎมหาเถระสมาคมระบุไว้
ก็คือผู้ที่จะบวชต้องมีการตรวจสอบประวัติ

ป้องกันบุคคลหนีคดีมาบวช
ถ้าเป็นผู้ต้องหาอยู่ระหว่างดำเนินคดี

แต่ถ้าต้องมีนัดไปรายงานตัวก็ไม่ควรบวชให้ค่ะ

ต้องได้รับอนุญาตจากหัวหน้างาน

แล้วก็มาอ่านในโบสถ์ขณะทำพิธีบวช

ครับ แต่พระอุปชาท่านบอกว่า
ก็ผู้บังคับบัญชาเขามาเองเลยอะ

คือมารับรองในพิธีบวชเองเลย

พระท่านก็ต้องทำหน้าที่บวชให้
พอประเมินแล้วว่าก็ท่านเจ้าอาวาส

ผู้บังคับบัญชาของคนที่อยากจะบวชเขา

อันนี้เป็นตำรวจที่ขับรถชนหมอ

เสร็จแล้วก็ถามต่อไปอีกว่า ได้ซ้อมนาคซ้อมอะไรต่างๆไหม
บอกว่าเพิ่งมาเมื่อเช้า เราก็รู้แล้วว่าอะไรอะไรเกิดขึ้น
น่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะว่าอะไร
เพราะคนที่นำมาเนี่ย เป็นเจ้านายของพระที่มาบวช
คนที่นำมาเลยเป็นเจ้านายเลย นั่ง
แล้วก็ถวายทั้งจีวร ถวายทั้งบาทด้วยมือของตัวเอง
อันนี้เป็นเครื่องเครื่องเครื่อง ยืนยันอย่างหนึ่งว่า
ผู้บัญชาการเนี่ยเขาอนุญาตเต็มที่ ในการที่จะบวช
แต่พระท่านก็ยอมรับว่าภายหลังจากบวชให้กระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยนะคะ

ท่านเจ้าอาวาสวัดปริวาสก็ได้รับการติดต่อจากสำนักพุทธเลย
เพราะว่าการบวชน่าจะไม่ถูกต้องค่ะ
ดังนั้นทางเดียวที่จะระงับปัญหาก็คือต้องศึก

พูดคุยแล้วค่ะท่านเจ้าอาวาสบอกว่าพูดคุยแล้ว

ตอนนี้ระหว่างที่บวช อุปัชฌาย์สอนเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
ก็สอนไปอย่างว่าผ้าเหลืองเนี่ย
เมื่อคลุมกายแล้วไม่สามารถที่จะลบล้างอะไรต่างๆได้

เขาบอกว่าสิ่งที่ทำแล้วทำคืนไม่ได้พุทธเจ้าสอนไว้เลย
ตอนนี้จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอะไรต่างๆต้องเข้ากรรมฐาน
ตอนแรกกำหนดศึก คือ บ่ายสาม โมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ ระหว่าง ที่บวช
แต่พระนรวิทย์ขอไปร่วมงานสวดพระอภิษฐรรมศพอีกหนึ่งคืน
แล้วจะกลับมาศึกหลังจากนั้นจะนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดค่ะ
แต่ว่าพระพ่อจะบวชต่อจนครบกำหนดสามวัน
คือคุณพ่อของพระนรวิทย์เนี่ยไม่มีปัญหานะฮะ

มีคดีอยู่เนี่ยไม่ควรจะบวชให้
ท่านผู้ชมครับตกลงล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาพระนรวิทย์แล้วก็พระพ่อที่เดินลงมาจากกุฏิ
ของวัดปริวาสราชสงครามที่พระรามสามเขตยานาวาเนี่ยจะไปร่วมงานสวดพระอภิธรรมศพของคุณหมอกระต่าย
ได้เจอกับสื่อมวลชนนะครับทุกผู้ชมครับ ตรงนี้นะฮะ ก็เลยสอบถามกัน
พระนรวิทย์บอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจยังไม่ดียังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ได้ไปกราบขอเข้ามาแล้วก็ขอโทษพ่อกับแม่ของหมอกระต่ายและครอบครัวแล้ว
ตั้งแต่เกิดเหตุก็ได้กราบขอโทษพ่อกับแม่หมอกระต่ายไปแล้วแล้วไปเคารพศพเพื่อร่วมไว้อะไร
โดยวันนี้ตั้งใจจะไปเคารพศพหมอกระต่ายคืนสุดท้าย ก่อนจะสึกวันพรุ่งนี้นะฮะ
คือตกลงจะศึกวันพรุ่งนี้ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าที่ศึกเนี่ยเพราะถูกกดดันอะไรหรือเปล่า
คันที่ขี่ไปแล้วเกิดเหตุยืนยันว่าเป็นรถของตัวเองที่ซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ซื้อมาจากร้านที่เป็นเต็นต์รถมือสองมีเอกสารการซื้อขายทั้งหมด
ซึ่งตอนนี้ส่งให้กับพนักงานสอบสวนสนพญาไทยไปแล้ว
นี่คือเอ่อมีประเด็นมีปัญหาอะไรไหม ขอถามเรื่องรถหน่อยรถนี่คือซื้อมาถูกต้องกฎหมายไหมถูกต้องไหม เห็นบอกว่าไม่ถูกต้องนะฮะ ไม่ไม่เกี่ยวครับ ครับผม อ่าถูกต้องตามกฎหมายครับตอนนี้

ระหว่างที่เดินทางไปก็ไม่ได้พูดอะไร
นั่งฟังสวดอยู่นอกสารากับพระพ่อสองรูปนะคะ
คุณพ่อของหมอกระต่ายค่ะ
ก็เปิดเผยว่าเมื่อวานนี้ทั้งคู่ก็มาร่วมงานศพ
แล้วก็มาฟังสวดนั่งอยู่โซนในส่วนของพระสงฆ์
ก็ถือว่ามาร่วมงานพ่อไม่ได้ห้ามอะไรนะคะ
แต่พ่อบอกขอไม่ให้ความเห็นก็แล้วกัน
กรณีการบวชของผู้ก่อเหตุ
ส่วนตัวมองว่าก็มันเป็นช่วงที่ดำเนินคดีอาญาอยู่
คุณพ่อของคุณหมอกระต่ายแค่ตั้งข้อสังเกตว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า

หลังจากเสร็จพิธีพระราชทานเพลิงศพหมอกระต่ายในวันพรุ่งนี้
พระนรวิทย์จะศึกนะคะจะศึกทันทีแล้วก็เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายค่ะ
ครับส่วนความคืบหน้าทางคดี
พันธมตเอกบวรพบสุนทรเลขา
ภูมิกับการสอนอพญาไทยเจ้าของพื้นที่นะครับ
บอกว่ารถจักรยานยนต์คันที่พระนรวิทย์
หรือว่าสิบดนตรีนรวิทย์ขี่ไปก่อเหตุ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจเรื่องของสภาพรถทั้งหมดนะครับ
แล้วก็จะตรวจสอบคลิปวีดีโอและกล้องวงจรปิด
เพื่อดูเรื่องของความเร็วในการขับขี่ในช่วงเวลานั้นด้วย
ซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความเร็ว
สามารถยืนยันความเร็วจากกล้องวงจรปิดตรงนี้ได้อย่างแน่นอน
ส่วนเรื่องรถมีการซื้อขายถูกต้องหรือไม่
ตรงนี้ก็จะมีการตรวจสอบในส่วนของเรื่องของการซื้อขายรถ
แต่เรื่องการขับขี่จนเกิดเหตุชนกัน
แล้วก็คุณหมอกระต่ายเสียชีวิตตรงนี้มันชัดเจนอยู่แล้ว

แจ้งข้อหาสิบตำรวจรีนอริสนะครับ
เมื่อวานนี้แจ้งไว้เจ็ดข้อหา
ยืนยันว่าจะสามารถรวบรวมสำนวนส่งให้อายการได้
ภายในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้

ส่วนการลงโทษทางวินัย

ก็ต้องเป็นเรื่องของหน่วยงานต้นสังกัด

ต้นสังกัดก็คือหน่วยควบคุมฝูงชนของกองบัญชาการตำรวจนครบาน
รถจักรยานยนต์หรือว่าบิ๊กไบท์คันที่
สิบตำรวจรีนรวิทย์ขี่ไปในวันเกิดเหตุเนี่ย
เป็นเส้นทางโอนลอยมีการซื้อขายเปลี่ยนมือมาถึงห้าครั้งนะฮะ
ตั้งแต่คนแรกถึงคนล่าสุดคนสุดท้ายนะครับ
ส่วนตรงจุดนี่ฮะนี่คือห้าทอดนะฮะ
จนมาถึงสิบโนรีนรวิทย์นะครับ
ส่วนจุดทางม้าลายจุดเกิดเหตุ
ทางเจ้าหน้าที่ของกรทมได้ไปตีเส้นนูนแล้ว
เพื่อชะลอความเร็วบนถนนพญาไทย
ในช่วงก่อนถึงทางม้าลายตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
ที่หน้าสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
นี่เห็นไหมฮะคือเมื่อคืนเนี่ยมาตีเรียบร้อยแล้ว
ปกติจะเป็นถนนมาแล้วเจอทางม้าลายเลย ใช่ค่ะ
อันนี้จะมีเส้นนูนเพื่อชะลอความเร็วนะครับ
เพื่อหวังลดอุบัติเหตุจราจรนะฮะ
จะได้ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ
เครือข่ายเมาแล้วขับเครือข่ายเหยื่อเมาแล้วขับ
วันนี้ก็นำช่อดอกไม้มาวาง
แสดงความอาลัยให้กับคุณหมอกระต่าย

อย่างท่านนี้เนี่ยบอกว่านี่ก็เป็นหนึ่งในส่วนของอุบัติเหตุทางท้องถนน

ก็เลยมาร่วมแสดงความอาลัยตรงนี้ด้วยนะครับ